มาแต่ว่าก็เสียหลักไปชนท้ายสิบล้อ
จนบาดเจ็บสาหัสครับส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่ง
มีหนุ่มคนหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี
ขับรถเก่งแล้วเปิดเสียงดัง
ไม่ได้ยินเสียงหวูดของรถไฟคุณผู้ชม รถไฟชนอย่างจังกระเด็นออกมานอนหมดสติเลยนะครับ
ตำรวจภูทรกาญจนบุรีเข้าไปตรวจสอบเหตุรถไฟชนรถเก่งฮอนด้าสีขาว
บริเวณทางแยกตัดทางรถไฟอยู่ที่หมู่สามตำบลปากแพรกก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
ก็คือคนขับรถเก๋งคือนายนัทธวัฒน์แก้วสายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับเป็นพนักงานดูแลลูกค้าของบริษัทรถยนต์ครับ
ซึ่งทีมอาสากู้ภัยมูลนิธิพิทักการก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลพหลพลพยุหาเสนาแล้วนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่านายนัทวัฒน์ขับรถเก๋งกลับมาจากการให้บริการลูกค้า
เมื่อถึงจุดที่เกิดเหตุก็คาดว่ามองไม่เห็นขบวนรถไฟสายน้ำตกธนบุรี
เพราะว่าไม่ได้มีที่กั้นมีเพียงเสาแสดงสัญญาณไฟเท่านั้น
ประกอบกับก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านบอกว่ารถคันนี้ขับมาเปิดเพลงเสียงดังมากเลย
ก็คาดว่าคนขับนั้นมัวแต่ฟังเพลงแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงร้องเตือนของชาวบ้าน
รวมทั้งไม่ได้ยินเสียงหวุดของรถไฟก็เลยถูกรถไฟชนดังกล่าวนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมาครับที่อำเภอด่านขุนทศ
เป็นอุบัติเหตุรถตู้ไปชนท้ายกับรถบรรทุกสิบล้อ
บนถนนสายด่านขุนทศชายภูมิบริเวณปากทางเข้าบ้านดอนป่าโอกตำบลหนองไซ
เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายติดอยู่ในรถตู้อาการก็สาหัสแล้วก็ไม่รู้สึกตัวครับ
ทราบชื่อต่อมาก็คือพันธุ์ตำรวจโทปฏิพัฒน์คงวัฒนานันต์
ทีมกู้ภัยก็ใช้เครื่องตัดทางนำตัวออกมาจากรถได้แล้ว
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่านขุนทศก่อนส่งต่อไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
เมืองต้นทราบว่าพันธบรวจโทปฏิพัฒน์นั้นขับรถมาจากบ้านพักที่ปฐุมธานี
เพื่อเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่เป็นตำแหน่งสารวัตรสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่จังหวัดขอนแก่น
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีรถบรรทุกสิบล้อกำลังชะลอความเร็วเตรียมที่จะกลับรถ
แต่ว่าพันตำรวจโทปฏิพัฒน์นั้นซึ่งขับรถมาด้วยความเร็วเป็นรถตู้
นะฮะเบรกไม่ทันมองไม่เห็นก็เลยพุ่งชนท้ายรถสิบล้อเข้าอย่างจังจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ปิดท้ายไปดูเหตุการณ์ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงคราเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน
เป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนบนถนนสายสนามบินหาดใหญ่
ครับแท็กซี่ลีมูซีนของท่าอากาศยานานาชาติหาดใหญ่ รับผู้โดยสารมาสองคนจะไปส่งที่ตัวเมืองหาดใหญ่
พุ่งชนแม่วัวคุณผู้ชมแม่วัวตัวใหญ่เดินตัดถนนก็ชนเข้าอย่างจังนะครับ
แม่วัวเนี่ยถูกรถเก๋งอีกคันชนซ้ำไปอีกที่วิ่งตามมาเนี่ยเขาก็มองไม่เห็นหลังจากรถแท็กซี่นะครับ
ชนเข้าไปจนกระเด็นไปอีกฝั่งของถนนก็ทำให้รถเก๋งอีกคันที่วิ่งสวนมาก็ชนซ้ำอีกเป็นคันที่สาม
ส่งผลให้แม่วัวตัวนี้ท้องแตกตายคาที่เลยครับ
สภาพรถสามคันด้านหน้าพังทุกคันแต่เหตุการณ์นี้คนขับรถไม่มีใครบาดเจ็บ
รับเป็นเจ้าของเจ้าของวัวต้องรับผิดชอบ